ลุงมานพมาภาวะลุงคนนี้บ้าง
ลุงป่วนเมืองคว้าหนังสติ๊กไล่ยิงรถ

อายุหกสิบเอ็ดแล้วจากข้อมูลยืนอยู่ริมถนน
รถอะรถผ่านแล้วฟิวปั๊บ

นี่แหละครับบางวันก็ปลาก้อนหินใส่ร้านค้าชาวบ้านเขา
ลงมาดิ หมารอบกัดมึงจะหนีนะมึงอะ มาโลกมึงจะหนี

คือถ้าไม่ใช่คนแบบ

จะไม่แม่นแต่อันนี้เนี่ยสงสัยจะ
ใช้จนชำนาญแต่ใช้ในทางที่ผิด

ชุมชนวัดราชบรรจงฮะวัดตาดงน่ะ
วัดตาดงหมู่หนึ่งตะบนลำตาเสา
อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยครับ
ส่วนอีกคลิปนะครับเป็นภาพตอนกลางคืนนะคุณ
ผู้ชมนี่ฮะเราเราเอาลูกศรนำสายตาไว้ให้
ผู้ชายคนนี้ยืนอยู่หน้าบ้านตะโกนเสียงดังลั่นด่าใครไม่รู้ นะ

สร้างความหวัดกลัวให้แก่ชาวบ้านกับคนที่เขาผ่านไปผ่านมา
ไม่รู้จะโดนปลาหัวหรือยิงหัวเมื่อไหร่
ก็เลยถ่ายคลิปไปแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ลงพื้นที่ไปหาผู้ชายคนนี้แล้วอายุหกสิบเอ็ด

อยู่คนเดียวไม่มีญาติไม่มีญาติ
พยายามจะคุยด้วย
พยายามจะพาไปตรวจร่างกาย
โอ้มันง่ายซะที่ไหนล่ะ
ไปแป๊บเดียวดอมเดี๋ยวกลับมาส่ง
นี่ขนาดบอกพาไปแป๊บเดียวเดี๋ยวมาส่งนะ

เอามาซ่อมเอามาอะไรก็เสียหายเดือดร้อนครับ

ผู้ใหญ่เชื่อนะว่าผู้ก่อเหตุคงจะเคยถูกกันแกล้งมาก่อน

เขามีหนังสติ๊กติดตัวตลอดเวลาครับคุณผู้ชม

อาวุธประจำกายอาวุธคู่กายเลยแหละนะ

ก็จะยิงใส่ผนังร้านค้าบ้าง

ถ้าเกิดเข้าไปแป๊บเดียวออกมาอีกชาวบ้านก็ภาวะอีก